ก็ใครไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ห้ามเข้าสนามเด็ดขาด
รางวัลต่างต่างเท่านั้นนะครับ คู่เปิดสนามครับ

ป้อซับ ซี รีแต้รัตน ชัย ครับคู่เมื่อวานอันดับหนึ่งของ รายการ ป้อ มาลาบาสก็มาขอ เบิกเยอะถึงเกมสาม
แล้วก็คู่มือสามของโลกชาวไทยที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ใน
รายการไทยแลนดโอเพ่นก่อนอันนี้อีกหนึ่งรายการ
มาหมาดนะครับเจอกับโรบินทาเบลิงกับทาง
เรน่าเพียกคู่มืออันดับสิบหกของโลกจาก
เนเธอร์แลนด์ก็สูสีนะครับแต่สุดท้ายบาสกับทาง
ปป้อเนี่ยเฉียบขาดกว่าในเกมบุกชนะไปก่อนใน
เกมแรก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ จากนั้นเกมสองคู่ของ
กันที่สิบแปดต่อสิบแปดแต่สุดท้ายบาสกับปอ
ป้อก็นิ่งกว่านะครับฮึดมาชนะไปได้

จบเกมครับคู่ผสมของไทยชนะไปสองเกม
รวดเข้ารอบสองรอพบกับผู้ชนะ
ระหว่างคู่มือสิบสองของโลกจากมาเลเซีย
หรือว่าคู่มือสี่สิบสองของโลกจากฝรั่งเศสครับ